สุดเฮียนแม่ดับตามลูก สิงร่างหลานชวน
อยู่ด้วยคือแม่อายุเยอะแล้วนะเก้าสิบเก้าเป็น
แม่มาตลอดปรากฏว่าวันที่ลูกไปหาหมอ
ลูกเสียชีวิตที่โรงพยาบาลแล้ว
หลังจากนั้นวิญญาณลูกมาเข้าร่างหลาน
แล้วดูจังหวะนี้นะที่ไปบอกแม่ข้างเตียง

ว่าที่ไปบอกข้างเตียงนั่นน่ะคือเป็นหลานไปบอกนะ แต่ที่อยู่ในร่างของหลานเนี่ยคือลูกสาวแม่ที่ตายแล้ว นี่ไงยังพร่ำพรรณนาอยู่กับแม่เลยบอกแม่ไม่ อา โอ้
ซึ่งที่ญาติเขาเชื่อเนี่ยลูกสาวนะนะอายุ๗๓ปี
ชื่อว่าคุณละอองปัญโชธกุลหรือว่าคุณนุ้ย
ญาติเชื่อว่าวิญญาณของนุ้ยเข้าสิงร่างของหลานสาว
ที่ชื่อก๊อฟนางสาวจันทนาเพื่อที่จะมาสื่อสาร
มาบอกกับแม่เรียงแม่เรียงอายุเก้าสิบเก้าปี
นอนป่วยติดเตียงแบบนี้แล้วจะบอกให้แม่เรียงได้รู้
ว่านุ้ยน่ะตายก่อนแม่แล้วนะอยากให้แม่ไปอยู่กับนุ้ย
นุ้ยเป็นห่วงแม่เพราะว่านุ้ยดูแลแม่มาตลอดอะ
แล้วจู่นุ้ยต้องมาจากไปก่อนแม่ แล้วเรื่องราวความรัก
ความผูกพันของแม่ลูกเนี่ยนะคะเล่าก่อนว่าคุณแม่เรียงเนี่ย
มีลูกเจ็ดคนแต่ว่ามีนุ้ยนั่นแหละเป็นลูกสาวคนเล็กคนสุดท้อง
เป็นลูกสาวคนเดียวที่เหลือผู้ชายหมดเลย ทีนี้ นุ้ยเนี่ยเป็นโสดค่ะ
ดูแลแม่เรียงมาตั้งแต่โห ตัวคุณนุ้ยเองแบบสาวเลยอะ
จนกระทั่งแม่ป่วยด้วยโรคชราแขนขาอ่อนแรงแล้วก็เป็นผู้ป่วยติดเตียง
ยิ่งช่วงโควิด สิบเก้า เนี่ยนะคุณนุ้ยก็ดูแลแม่ตลอดแล้วตัวคุณนุ้ยเองเนี่ย
ก็เป็นความดันนอนไม่พอแต่ก็ยังดูแลแม่นะจนมาสี่กรกฎาค่ะ
คุณนุ้ยไปรับยาความดันที่โรงพยาบาล ส่งเสริมสุขภาพประจำตำบลโคกหล่อค่ะ

เจ้าหน้าที่ก็ต้องประถมพยาบาลให้นอนพัก

ปรากฏว่าตอนจะกลับบ้านคุณนุ้ยชักเกร็ง
ต้องปั๊มหัวใจชีพจรมันเต้นนะแต่ว่าไม่มีคลื่นหัวใจค่ะ
ก็ต้องนำตัวส่งต่อที่โรงพยาบาลตรัง

แล้วพอคุณนุ้ยเสียชีวิตลงเนี่ยหลานสาวไปกระซิบบอกแม่เรียง

แต่ญาติญาติเข้าใจว่านั่นไม่ใช่หลานสาวที่ไปกระซิบหรอก
แต่เป็นนุ้ยนี่แหละที่มาแฝงร่าง
จนมีการนำศพของ คุณนุ้ยมารดน้ำศพที่วัด
แล้วจู่หลานก็มีอาการแปลกอีก
กลับไปหาแม่เรียงแล้วก็กอดแล้วก็ร้องไห้
บอกว่าเนี่ยคือนุ้ยเองคือนุ้ยเองนุ้ยเป็นห่วงแม่

ไม่อยากให้แม่อยู่คนเดียวไม่มีใครดูแล

ตอนกำลังสวดศพอยู่สวดศพนุ้ยอยู่จู่
แม่เรียงที่นอนอยู่ที่บ้านหายใจแรงขึ้นมา
ไม่ถึงครึ่งชั่วโมงแม่จากไปค่ะ
นุ้ยเนี่ยเสียชีวิตห่างนุ้ยเสียชีวิตก่อน
แม่มาเสียชีวิตตามห่างกันไม่ถึงหกชั่วโมงคุณผู้ชม
ญาติก็เลยเอาศพทั้งคู่มาตั้งที่วัดคลองน้ำเจ็ดนะคะ

และจะชาปนกิจวันที่ สิบเจ็ด กรกฎานี้ค่ะ

คือความสื่อถึงกัน
แม้จะอยู่คนละพบคนละชาติแล้วลูกตายไปแล้ว
แต่นี่ท้ายที่สุดแม่ก็ตามไปอยู่กับลูกด้วยค่ะ